ซื้อขายนักเตะในบ้านเราก็คึกคักนะครับเดี๋ยวจะปิดวันที่สี่มกราคมปีหน้านะครับ
อีกไม่กี่วันแล้วซึ่งสรุปนะครับทางชมบุรีมีการเปิดตัวนักเตะ
ก็คือฟาดิกโบเกียนะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกหลานของราชวงศ์กษัตริย์ในบลูไนนะครับ
นี่ถือว่าเป็นเศรษฐีที่ติดอันดับท็อปท็อปของโลกด้วยครับ
เมื่อวานครับมีภาพการชูเสื้อเปิดตัวนะครับทั้งคุณบอลศาสิทธิ์สิงโตทอง
ผู้จัดการทีมแล้วก็โค้ชสะสมพบประเสริฐนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ฟาอิโบเกียแนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับย้ายมาจากคลับสปอร์ตมาริติโบ
ทีมในหลีกสูงสุดของประตูเกตก็ผ่านการตรวจร่างกาย
ก่อนจะเซ็นสัญญาเปิดตัวเพื่อเตรียมร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อร่วมทีมใหม่ทันที
เมื่อวานก็ลงอุ่นเครื่องไปด้วยนะครับอุ่นเครื่องกับตราด
เล่นไปอยู่ได้แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งจะลงเครื่องไป
ไม่นานเมื่อวานที่ผ่านมาร่างกายอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็บอกนะครับว่าการคว้าตัวฟาอิกมาร่วมทีมในครั้งนี้
จริงแล้วเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่ทีมจะมีนักเตะที่ขึ้นชื่อว่า
ร่ำรวยที่สุดในโลกมาร่วมแข่งขันแต่นั่นเป็นเรื่องนอกสนามครับ
สนใจเรื่องของทักษะความสามารถดีกว่าว่าจะมาเพิ่มศักยภาพให้กับทีมได้ไหม
แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในเกมลุก
เนื่องจากมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมรวมถึงประสบการณ์
เคยผ่านการลงเล่นมามากมายที่อังกฤษ
ซึ่งการมาในครั้งนี้ก็เป็นผลดีกับสโมสรในการสู้ศึกไทยลีกเลกที่สองอย่างแน่นอน
ฟาอิโบเกียปัจจุบันเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับ
พอมาอยู่ชมบุรีเนี่ยประสบการณ์เขาถ้าเราไปไล่ดูนะครับ
หรือว่าประมาณหกแสนล้านบาทเลยนะครับ